ก็อยากถามพี่แมนว่าหนูจะมีดวงได้ไปต่างประเทศบ้างไหมอะค่ะ

อยากจะถามหน่อยพี่แมนเรื่องความรักมา

เพราะดูประสบปัญหาเบาๆ

เกี่ยวกับเรื่องอวัยวะภายในของระบบสืบพันธุ์เพศหญิง